โอ้โหทนไม่ไหวต้องบันทึกภาพเอาไว้หน่อยนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาเอือมระอาค่ะเป็นวัยรุ่นสองกลุ่ม

ต่างฝ่ายต่างมีอาวุธครบมือเลยนะคะ
แล้วก็ต่างฝ่ายเนี่ยต่างมากันเป็นสิบคน
ในภาพเนี่ยจะเห็นว่าจะมีรถเจ้าหน้าที่มา
รถเจ้าหน้าที่ไปถึงยังตีกันไม่เลิกเลยอะค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคุณภาคภูมิคือรถตำรวจสายตรวจเปิดสัญญาณไฟไซเรนจอดอยู่ตรงนั้นมาระงับเหตุการณ์ ยังไปตีกันหน้ารถเจ้าหน้าที่เลยอะค่ะ คือไม่หยุดค่ะไม่หยุดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะเขาอยู่ใกล้ๆกับเหตุการณ์ก็เลยบันทึกคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์ภาพนี้เอาไว้ ครับ โอ้โห
แล้วก็มีข้อความบอกว่าโอ้โหมันเล่นกันแล้วที่นี่ประชาอุทิศฝ่ายน้ำเงินมีอาวุธครบมือฝ่ายแดงไม่รอช้ารีบสวนกลับส่วนตัวคนโพสต์บอกว่าจะมาดื่มแต่ร้านก็ต้องปิดเพราะว่าเหตุคนตีกันนะคะ
นี่คือจะอยู่หน้าร้านเหมือนกับร้านร้านบันเทิงสถานบันเทิงอะค่ะที่ชื่อว่าอินดี้บาร์ซอยพุทธบูชา สี่สิบห้า เขตทุ่งครุกรุงเทพนะคะ
ทีมข่าวของเราเห็นภาพนี้ก็ลงพื้นที่ไปเลยไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ไปตอนกลางวันนะคะนี่สภาพตอนกลางวันชาวบ้านก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกกลุ่มที่ก่อเหตุก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นขาจรมาจากพื้นที่อื่นไม่ใช่นักศึกษามหาวิทยาลัยใกล้ตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ทีมข่าวข
ดื่มอะไรกันอยู่สักสามร้านได้แต่ไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์ตีกันแบบนี้นะคะนานนานทีค่ะจะมีเหตุ
ด้านสนราชบุรณะที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะคะก็บอกว่าจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ก็คือไม่ได้มีผู้เสียชีวิต
มาถึงเช้าวันนี้ก็ยังไม่ได้มีผู้เสียหายไปแจ้งความไม่ได้มีใครไปลงบันทึกประจำวันนะคะเหมือนกับตีกันเสร็จต่างฝ่ายต่างก็ไป